เรื่องสถานที่ต่างจะปิดจะเปิดยังไง
จริงเราต้องตรวจสอบต้องเช็คกันตลอดนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูที่สมุทรสาครอีกหน่อยนึงค่ะ
เพราะว่าที่สมุทรสาครเนี่ยสำหรับตลาดทะเลไทย
เขาเปิดแพร่ปลาแล้วนะคะ
แต่การเปิดแพร่ปลารอบนี้กฎเหล็กนะคุณสืบสกุล
มาตรการต่างนี่ต้องคุมเข้มกันเลยนะคะ

หลังจากที่แพร่ปลา ในตลาดทะเลไทยเนี่ย
ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าจีนที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ถือว่าเป็นตลาดศูนย์กลางสัตว์น้ำทะเล

แล้วก็ต้องหยุดทำการค้าขายชั่วคราว
ตั้งแต่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยจนมาถึงวันที่สามมกราคมปีนี้
อันนี้คือตามประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรค

เช้าวันนี้เมื่อตอนหกโมงนะตลาดทะเลไทย
กลับมาเปิดตลาดขายสินค้าพวกขายสัตว์น้ำทะเลอีกครั้งหนึ่ง
เริ่มจากเปิดตลาดแพร่ปลาก่อนเขามีการปรับเวลาค่ะ
ปรับเวลาให้ตรงกับมาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรคที่จังหวัดสมุทรสาคร
คือทางชมรมผู้ขายปลาจังหวัดสมุทรสาคร
เขาจะเปิดแพร่ปลาทะเลตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยง
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่ากฎเหล็กต่างต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
ดูกันหน่อยว่ากฎเหล็กมีอะไรบ้าง
ข้อหนึ่งเลยเนี่ยทุกคนจำเป็นต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเท่านั้นนะ
แล้วผลตรวจจะต้องแสดงว่าไม่พบเชื้อ
ไม่งั้นเนี่ยตลาดเขาไม่ให้เข้าเลยนะคะ
ทุกกรณีถ้าเกิดยังไม่ได้ตรวจเนี่ยเข้าไม่ได้เลย
สองคนที่ซื้อขายที่จะมาซื้อขายในตลาดปลาเป็นประจำเนี่ย
จะต้องมีบัตรผ่านไม่ใช่ว่าใครจะมาก็ได้จะต้องมีบัตรนะคะ
และผู้ซื้อรายย่อยที่เข้ามาแบบไม่ประจำ
อันนี้สามารถแสดงเอกสารผลการตรวจแทนได้อาจจะไม่มีบัตรไงคะ
ก็แสดงผลการตรวจว่าฉันผ่านการตรวจโควิดมาแล้วนะ

แล้วทุกคนพอเข้ามาเนี่ยจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา

ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนเขาบอกว่าเชิญลงจากอาคารทันทีเลยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางประธานชมรมผู้ขายปลาจังหวัดสมุทรสาคร
อย่างนายจุมพลคณะวารีเนี่ยบอกว่าวันนี้
ทางชมรมผู้ขายปลาที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
จะต้องมีการดำเนินมาตรการที่เข้มข้น
สำหรับผู้ที่จะเข้าไปซื้อขายปลาในตลาดทะเลไทย
เพราะว่าจะต้องร่วมกันในการควบคุมโควิดสิบเก้า
ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในพื้นที่ของตลาดทะเลไทย
เพื่อที่การทำมาค่าขายจะได้กลับสู่ภาวะปกติสักที
เศรษฐกิจก็จะได้กลับมาฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาโดยเร็ว
ว่าพื้นที่ตลาดไทยเนี่ยตลาดทะเลไทยเนี่ยปลอดจากเชื้อโควิด สิบ
เก้า อันนี้พูดถึงแพปลา ครับอ่าฮะ
แต่ทีนี้เรื่องของแพร่กุ้งเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
คือตอนแรกมันมีคำสั่งออกมาว่าเปิดวันนี้
ถูกไหมตอนเย็นสี่โมง
คือตอนแรกทางคำสั่งของจังหวัดเนี่ยตอนแรกจะอนุโลม
และอนุญาตให้มีการเปิดตลาดกุ้งได้
แต่ปรากฏว่า หลังจากที่โควิดระบาด

แล้วก็มีการประกาศพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุม

ปรากฏว่าชมรมผู้ค้ากุ้งสมุทรสาคร

และทางจังหวัดได้มีมติในที่ประชุม
ให้เลื่อนการเปิดการซื้อขายภายในตลาดทะเลไทยออกไป

จึงจำเป็นต้องเลื่อนการเปิดทำการซื้อขายออกไป

โดยทางชมรมจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้ง
ตอนแรกคือทางผู้ค้าเองเขาก็โอ้โหเตรียมที่จะตั้งแผงขายแล้ว

แต่ปรากฏว่าทางชมรมเขาก็มีคำสั่งออกมานะครับ
มีคำชี้แจงออกมาให้ผู้ค้าหยุดไว้ก่อน
เพราะว่าต้องเคร่งครัดในการปฏิบัติตามคำสั่งของทางจังหวัดด้วยนะครับ